แต่ว่าล่าสุดเกิดขึ้นที่เพชรเกษมเก้าสิบสามกรุงเทพนะคะ
ขับรถมาดีเจอผู้ชายคนนี้ทำแบบนี้เลยค่ะ
ตอนแรกก็เดินอยู่ดีพอเห็นรถปุ๊บหันมาหันมาเอาวิ่งเลย
ตัดหน้าแล้วบอกชนเลยมาชนเลยชนมาเลยอยู่แบบนี้
เบรกกระทันหันเขาบอกเตือนภัยเพชรเกษมเก้าสิบสาม

เขาบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมา

ขับออกจากบ้านมาได้แค่แปดร้อยเมตรก็เจอชายเสื้อดำคนนี้
กระโดดมาแล้วตะโกนบอกชนเลยชนมาเลยอยากตาย
ก่อนที่จะเดินกลับออกไปอยู่ที่ข้างทางแล้วก็หายไปตอนชุลมุน อืม
แต่ทีนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะเขาไม่ได้ชนคนก็จริง
แต่พอเขาเหยียบเรกกระทันหันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
มอเตอร์ไซค์ที่ตามท้ายมาชนท้ายรถเขาค่ะ
คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยปากแตกรถพังเลย โอ้โห
คุณเอกพลบอกว่าหลังเกิดเหตุก็มีตำรวจมานะ
เพื่อเคลียร์เรื่องอุบัติเหตุที่มอเตอร์ไซค์ชนท้ายรถเขา
ส่วนเรื่องประเด็นชายเสื้อดำเนี่ยเขาก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานแล้ว
ถามคนแถวนั้นบอกมีใครรู้จักพี่เสื้อดำคนนี้ไหม เออ

แล้วก็ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในพื้นที่มาก่อนด้วย
ตอนแรกคุณเอกพลก็เลยคิดว่ามิจฉาชีพหรือเปล่า
ทำนองเหมือนเมืองนอกอะค่ะที่กระโดดให้รถชน
เรียกร้องค่าเสียหายทำนองว่ารถไปชนเขาแบบนั้น
แต่พอดูคลิปซ้ำไปซ้ำมาสงสัยจะเมาซะมากกว่า
เขาก็เลยเอาคลิปมาเตือนภัยนะคะสำหรับคนขับขี่รถค่ะ
แต่มันก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ตลอดนะคะ
แล้วก็เขาบอกเลยว่าจริงทุกคันควรมีกล้องหน้ารถจริงนะ
เวลาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้มันจะได้มีหลักฐานยืนยันว่าเออตกลงมันยังไงกันแน่